เรื่องหนึ่งดีกว่านะคะหวยสามสิบล้านมาอีกแล้วจ้า
ยังไม่จบคือต้องบอกว่าคือตอนนี้เรื่องมันดำเนินมา
คิดว่าน่าจะค่อนปลายเรื่องแล้ว

ที่บอกว่าจะไปฟ้องทั้งผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางผู้การกองปราบ
ล่าสุดถอนฟ้องแล้วจ้าถอยแล้วจ้าแผนเข้าใจแล้วจ้า
ปรากฏว่านอกจากในแผนแล้วมีอีกคนนึงที่เป็นตัวละครสำคัญก็คือ
น้องฟ้าหลายคนชอบเรียกว่าน้องฟ้านะคะ
คุณฟ้าเนี่ยแหละค่ะเป็นอีกหนึ่งคนที่
ก็ได้ไปยื่นฟ้องร้องทางผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแล้วก็ผู้การกองปราบเหมือนกัน
คราวนี้ฟ้าเข้าใจแล้วค่ะฟ้าถอยเหมือนกันนะคะ
ไปถอนแจ้งความแล้วเอ๊ะยังไงล่ะทีนี้
เมื่อวานนี้ค่ะนางสาวกระหนกพันธ์หมวกสวัยหรือว่าฟ้า
คนสนิทของครูปรีชาไปยื่นขอถอนฟ้อง
พลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแล้วก็พลตำรวจตรี

ผู้บังคับการกองปราบรามเรียบร้อยแล้วนะคะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ควงทั้งทนายสุกิจ
ยื่นฟ้องตำรวจชั้นผู้ใหญ่ทั้งสองคน
และตำรวจอีกสิบเจ็ดนายฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบค่ะ
ฟ้าบอกว่ายังไงรู้ไหมฟ้าบอกว่าที่ยื่นฟ้องไปก่อนหน้านี้เนี่ย
เข้าใจผิดเหมือนในแผนนั่นแหละ
ก็เข้าใจผิดคิดว่าหน่วยงานตำรวจสอบสวนกลางและกองปราบเนี่ย
มีส่วนเกี่ยวข้องกับใครคนนึง
แต่พอได้ข้อมูลที่ชัดเจนแล้วว่าเอ้าเขาไม่เกี่ยวกัน

เพื่อไม่ให้องค์กรต้องเสียหายแล้วก็ไม่อยากจะตกเป็นเครื่องมือของใครทั้งนั้นด้วย
ซึ่งสารก็ได้รับคำร้องขอถอนฟ้องเอาไว้แล้ว
และจะมีคำสั่งขอถอนฟ้องได้หรือไม่อีกทีก็คือ สิบ เมษายนที่จะถึงนี้นะคะ

ทนายสุกิตซึ่งเคยเป็นที่ปรึกษาและคอยช่วยเหลือฟ้า
ล่าสุดออกมาฟ้าผ่า
ประกาศตัดขาดกับฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ
หลังจากที่มีคลิปเสียงออกมาว่า
ลักษณะฟ้านั้นรู้จักกับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่
แล้วมีบางช่วงที่ไปพาดพิงถึงทนายสุกิต
โดยทนายสุกิตไปแจ้งความด้วยค่ะ

แต่เป็นแจ้งความเอาผิดนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ฐานความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์

และหมินประมาทด้วยการโฆษณา
รวมถึงยังประกาศตัดขาดกับฟ้า
บอกเลยว่าไม่รู้จักใครเป็นการส่วนตัวทั้งนั้น
นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่หรือจะนายกรัฐมนตรีก็ไม่รู้จัก

ต่อไปนี้ไม่ต้องโทรมาปรึกษาอะไรทั้งนั้น
และถ้าหากมีคำพูดที่พาดพิงถึงตัวเองจริง
ก็รอเลยอาจจะมีการแจ้งความเอาผิดด้วยเหมือนกัน
ส่วนความคืบหน้าคดีหวยสามสิบล้านเนี่ยนะคะ
พนักงานสอบสวนจะยื่นฟ้องครูปรีชานายแผนแล้วก็เจ๊บ้าบิน
ข้อหาแจ้งความเท็จบ่ายวันนี้ค่ะ
เรื่องนี้ยิ่งนานวันเริ่มจะเห็นอะไรมากขึ้น
เป็นละครที่พลิกไปพลิกมาตลอดเวลานะครับ